ข่าวแรกต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ
บางครั้งก็มีคนมาตรวจจริงบางครั้งก็มีคนแอบอ้างค่ะ
พาไปดูคลิปนี้แชร์กันเยอะบนโลกโซเชียลนะคะ
แม่ค้าใจเด็ดเขาทำอย่างไรกับคนที่แอบอ้างไปดูกันค่ะ
นั่นเรื่องของคุณ แต่ฉันต้องการผู้หญิงที่ซื้อของเมื่อกี้อยู่ไหน เพราะพวกคุณไม่ได้มาซื้อเลย คุณไม่มีหลัก
ผมเจอของกลาง เมื่อกี้คุณทำไม

ของฉันน่ะทำไมอะ

ผมตังค์ยังไม่มีนะครับคนไหนเป็นคนซื้อเอาโทรศัพท์ คนไหนเป็นคนซื้อ เดี๋ยวใช้กำลังกันครับคุย
ต้องคุยแล้วเออไม่คุยไม่คุยไปคุย เอาของคืนมา แม่แม่แม่ เขาซื้อแล้ว
จริง ๆ คลิปนี้เนี่ยความยาวเต็ม หก นาทีกว่านะคะ เราตัดตอนมาให้ดูเนี่ย อืม
ถ้าตอนเริ่มต้นคลิปก็จะเห็นว่าจะมีคนบรรยายอยู่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
บอกว่าเนี่ยคนเสื้อชมพูนี่แหละเป็นคนล่อซื้อเป็นผู้หญิงมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าหายไปแล้วนะคะแล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวอยู่ในคลิปนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันนะคะระหว่างแม่ค้ากับกลุ่มชายชะกันห้าราย
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีค่ะ
โดยชายกลุ่มนี้ก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาตรวจจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็เรียกเก็บค่าส่วนกลางนะคะ
แม่ค้าเห็นแบบนี้ไม่กลัวนะคะ
ก็โทรไปสอบถามกับตำรวจนายหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะว่าชายกลุ่มนี้คือใคร
ทำให้โต้เถียงกันอย่างดุเดือดอย่างในคลิปนี้นะคะ
แล้วก็มีการตะโกนต่อว่าส่วนพนักงานในร้านเนี่ยก็รุมเตะต่อย
จนกลุ่มชายชะกันต้องวิ่งหนีตะเลิศออกจากห้างไปค่ะ
ทิ้งไว้เพียงรองเท้าให้แม่ค้าดูต่างหน้านะคะ
คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเล็กสระบุรีค่ะ
เขียนเล่าเหตุการณ์บอกว่าลิขสิทธิ์มา ห้า คน

ลิขสิทธิ์ถึงกับถอดรองเท้าวิ่งหนี
น่าอายเป็นผู้ชายแท้ๆยังแอบอ้างนายตำรวจว่าเป็นหลานท่าน
แม่ค้าใจเด็ดโทรถามท่านเลย
ท่านตอบว่าผมไม่มีหลานแบบนี้ครับ

ถ้าหากินแบบนี้ก็ต้องเจอของจริง
แม่ค้าชื่อเจ๊เล็กบอกว่าจะมาเอารองเท้าคืน
ติดต่อได้ ยี่สิบโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ไปฟังเสียงตอนที่ชายสวมเสื้อสีขาว

รองผู้การให้มา รองผู้การให้มา

วัฒนาพิมพ์อัด เขาบอกว่ารองผู้การวัฒนาพิมพ์อัดพิมพ์อัดพิมพ์อัด เออ

คุณผิดแล้วคุณอย่ามาใช้คำพูดนี้คุณไปขู่คนอื่น

หลานรองผู้การวัฒนาบุญหัดนะครับ มากับตำรวจพันตำรวจโทจิรายุ คดีลิขสิทธิ์ทำให้ตำรวจพัวพันครับ มากับนายตำรวจได้ยังหาว่าตำรวจที่ตำรวจนี่ คุณหุบปากไปเลย เพราะว่าคุณอะเขาใช้คำพูด
เบา เขาบอกว่ามาจากตำรวจนครบาลนคร
เราทำไมจะไม่รู้ว่ามีหน้าที่จับอะไรบ้าง อืม

ทุกช่วงจริงนะคะซึ่งแน่นอนเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลแบบนี้
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราตรวจสอบต่อค่ะ
สอบถามไปยังหลายฝ่ายนะคะเริ่มจากเจ๊เล็กเลย
เจ้าของร้านก็เปิดเผยเพียงสั้นค่ะ
บอกว่าตัวเองได้เดินทางมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่สพเมืองสระบุรีเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการให้ปากคำอยู่
ยังไม่สามารถตอบอะไรได้มากนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าหนึ่งในกลุ่มชายชะกันเนี่ยเป็นตำรวจจริง ๆ ด้วยนะคะ

ถามไปยังพันตำรวจเอกวัฒนาพิมพ์อัดรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสงคราม
ตำรวจที่ถูกชายชะกันแอบอ้างในคลิปเนี่ย
บอกว่าวันที่เกิดเหตุได้มีผู้หญิงเจ้าของร้าน

เรื่องมีคนแอบอ้างชื่อว่าเป็นหลานมาจับลิขสิทธิ์
ซึ่งตัวเองก็ยืนยันไปว่าไม่มีญาติแบบนี้นะคะ
ไม่เคยรู้จักผู้ที่แอบอ้างชื่อมาก่อน
แล้วก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งคุณตำรวจบอกว่าหลานจริงของตัวเอง
ตอนนี้ยังเรียนอยู่เลยนะคะ

ผู้ชายที่อยู่ในคลิปโทรศัพท์มาหาตัวเอง

ที่เป็นตำรวจอยู่จังหวัดสมุทรสาคร
แต่ตัวเองไม่ได้คุยด้วยเนื่องจากไม่รู้จักค่ะ

ขั้นตอนการจับกลุ่มคดีละเมิดลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย
ก่อนการจับกลุ่มเนี่ยเจ้าของก่อนการจับกลุ่มเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ
จะต้องเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
เมื่อตรวจสอบเอกสารหนังสือรับรองสิทธิ์แล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางไปกับเจ้าของลิขสิทธิ์
โดยก็แสดงตัวแล้วก็เอกสารต่างๆต่อหน้าร้านค้าอย่างเปิดเผยนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้กระทำผิดมาที่สถานีตำรวจ
จะไม่มีการนำตัวไปที่อื่นเพื่อเจรจาค่าเสียหาย
ซึ่งร้านค้าที่โดนข่มขู่รีดไถอาจจะป้องกัน
โดยการถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เข้าแจ้งความในข้อหากันโชคทรัพย์ได้นะคะ